กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์
ชาวพม่าค่ะตั้งใจจะเดินทางมาทำงานในประเทศไทย
แต่มาก่อเหตุฆ่ากันตายสองจุดในจังหวัดปฐุมธานี
คือจุดแรกเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนะคะ
จุดที่สองเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองหลวง
ส่วนสาเหตุลักษณะพฤติการคล้ายกันเลยค่ะ
คือสาเหตุเกิดจากน้ำเมานะคะไปนั่งดื่มกินกับเพื่อน
ดื่มจนได้ที่หลังจากนั้นขาดสติค่ะ

แล้วว่าเสร็จปุ๊บมีเรื่องทะเลาวิวาสกัน
สุดท้ายก็เป็นเหตุฆาตกรรมนะคะ

เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภายในแคมป์คนงาน
อยู่ในซอยสนามกีฬาตำบลบ้านใหม่

จุดเกิดเหตุก็คืออยู่บริเวณชั้นสองของบ้านพักคนงาน
ไปพบนายยีวินทัศน์ชาวพม่าอายุ ยี่สิบสอง ปี
หงายเสียชีวิตจมกองเลือด
สภาพศพเนี่ยคือมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่บริเวณลำคอหนึ่งแผล
ภายในห้องเดียวกันนี่แหละเนี่ยคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุนะ
พบนายอองตานซานชาวพม่าอายุสี่สิบสี่ปี
ผู้ก่อเหตุถือมีดปอกผลไม้ปลายแหลมที่มีคราบเลือดติดอยู่
ก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าทั้งคู่ก็เป็นคนงานก่อสร้าง
พักอยู่ในแคมป์แห่งนี้แหละค่ะแคมป์ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายอองตานซานอายุสี่สิบสี่ปี
คนก่อเหตุนอนอยู่ในห้องกับเพื่อนคนงานอีกคน
จู่นายยีวินทัศน์ผู้เสียชีวิตซึ่งก็พักอยู่คนละห้อง

เข้ามาในสภาพอาการคือมึนเมาเดินเข้ามาหาที่ห้องพัก
แล้วก็ใช้ไม้ไม้ทุบกระจกบานเกร็ดจนแตกละเอียด
แล้วก็บุกเข้าไปในห้องค่ะเพื่อที่จะทำร้ายร่างกายตัวเอง
หลังจากนั้นก็เกิดการชกต่อยกันขึ้น
ซึ่งผู้ก่อเหตุที่มีอายุมากกว่าสู้แรงของผู้ตายไม่ไหว
ก็เลยตัดสินใจไปความมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ในห้อง
แทงเข้าไปที่บริเวณลำคอของผู้เสียชีวิต
จนกระทั่งผู้เสียชีวิตล้มลงกับพื้นและเสียชีวิตในที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บทั้งหมดเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ควบคุมตัวนายอองตานซานไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อันนี้เหตุการณ์แรกจบไปนะเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะคะ
มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดเดียวกัน

อีกเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในซอยคลองหลวง ห้าสิบสี่ ตำบลคลองหนึ่ง

นะคะเนี่ยคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหอพักสามชั้น
บริเวณบันไดทางขึ้นลงชั้นสองเนี่ยตำรวจไปพบนะคุณผู้ชม
พบศพนายโป้ชาวพม่าอายุยี่สิบห้าปี
สภาพตอนที่ไปพบเนี่ยคือนอนคว่ำเสียชีวิต
ศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าที่หน้าอก
ชายโครงรวมทั้งหมดห้าแผล
จากการตรวจสอบภายในห้องพักใกล้กับจุดที่พบศพ
ปรากฏว่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยคือกระจัดกระจายทั่วห้องพักค่ะ
มีคราบเลือดอยู่ที่หน้าประตูห้องด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนร่วมชาติชาวพม่านี่แหละค่ะอายุยี่สิบหกปี
คนนี้เนี่ยนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยถูกพลเมืองดี
ช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้ได้หลังจากที่ก่อเหตุ
พร้อมอาวุธมีดพกหนึ่งเล่ม มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ผู้ก่อเหตุเปิดเผยผ่านล่าม
ชาวพม่าบอกว่าตนเองเนี่ยทำงานเป็นหัวหน้า
คนงานพม่าในโรงงานชำแหละเนื้อไก่
ก่อนเกิดเหตุได้ชักชวนผู้ตายกับเพื่อนอีกคน

แต่ต่อมาเพื่อนของตัวเองกลับไปนอน
จู่ผู้ตายซึ่งอยู่ในอาการเมาอะค่ะ
ลุกขึ้นอารวาสทำลายข้าวของในห้องพักกระจัดกระจาย

หลังจากนั้นตัวเองก็เลยตัดสินใจไปคว้ามีดเนี่ย
ไล่กระหน่ำแทงผู้ตายที่สุดแล้วก็แน่นิ่งไป
ตำรวจสภคลองหลวงแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็เก็บพยานหลักฐานต่างในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ควบคุมตัวหัวหน้าคนงานชำแหละไก่
คนก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตั้งใจจะมาหางานทำในประเทศเรานะฮะสุดท้าย
หางานไม่ได้งานแต่กลับได้เรื่องได้คดีติดตัวไปแทน